คือจริงๆแล้วเรียนอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยไม่เคยใช้คำว่าผู้ต้องสงสัยนะ
เราพยายามจะ ถ้าเราถ้าเรามีหลักฐานเนี่ยเราก็ดำเนินการอยู่แล้ว
เราพูดได้แค่นี้ว่าตอนนี้มันยังไม่พอที่จะไปออกหมายจับ ว่าใครเป็นคนกระทำผิด
ก็ต้องเรียนตรงๆว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันน้อยมาก นะครับ
นะครับแต่เราก็ยังไม่ได้หยุดการดำเนินการนะครับเราก็หวังว่ามีความหวังว่าเราพยายามจะหา

ถามว่าตำรวจพูดได้ไหมก็คงไม่ได้

อย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีอย่างอื่นประกอบ ครับ
นะครับเราก็หวังว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติม ก็ยังไม่ได้หยุดอืม แล้วคนนี้
มันจะไปผูกพันกับการเรื่องของว่าสำนวนในคดีจะไม่รู้ตัวหรือไม่
หรือว่ามันสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องของตำรวจฮะ ก็เราเรา
ยังเรายังมองเห็นเส้นทางที่เราจะต้องทำอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่หยุดแค่นี้เรายังไม่ได้หมดหวัง
เรายังไม่ได้ยุติว่าเออเราจบแล้วนะไม่ใช่
เปอร์เซ็นต์จริงๆผมอาจจะให้ได้ถึงแปดสิบแล้วนะครับ
แต่ว่าถามว่าไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเนี่ยมันมันเดินช้ามาก
แสดงว่าเราก็ยังมีโอกาสจะได้ตัวคนร้ายอยู่ใช่ไหมครับ
สังคมต้องการข้อสงสัยตรงนี้มากนะท่าน
เราก็หวังนะครับเราก็ต้องทำงานก็ต้องมีความหวัง
แล้วเราก็มีทิศทางที่เราจะไป
แล้วในฐานะท่านนักสืบเนี่ยท่านยังคิดว่าท่านยังไม่ได้ทำอะไรกับการคดีเนี้ย
เพราะว่าเอานักสืบระดับครูลงไปเลยเนี่ย ท่านคิดว่าท่านยังไม่ได้ทำอะไร
ก็ผมบอกแล้วไงว่าเราจะทำให้ครบร้อย นะครับ
แสดงว่าเราก็มียี่สิบที่เรากำลังจะทำถูกไหม
นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนนี้เราไม่ได้มองแค่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ
เรามองออกไปข้างนอกองค์กรด้วยนะครับ
เราก็ประสานอยู่ว่ามี สำนักไหนที่จะสามารถ ให้ความเห็นในอะไรบางอย่างให้กับเรา
ซึ่งตรงนี้ขอปิดไว้นะครับผมพูดไม่ได้นะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ทำแค่เฉพาะ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเรา
พยานหลักฐานหลักฐานของตำรวจนี่
ผมก็ได้แต่บอกว่า ก็เรื่องของการนำเสนอข่าวต่างๆนะครับ
ก็ขอให้ฟังอย่างมีวิจารณญาณ
แล้วการที่ ให้สัมภาษณ์กับใครก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็ไม่ได้แปลว่า เวลาพบหรือพูดกับตำรวจแล้วเป็นอย่างนั้น
ครับ แสดงว่าหลักฐานของตำ ครับ แสดงว่าสื่อ สื่อนี่นำเสนอข่าวในในสิ่งที่ยังไม่เหมาะสมใช่ไหมท่าน

เพียงแต่ว่าก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ฟังก็ระมัดระวังนะครับ
อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปอะไร อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปอะไร
แล้วก็ขอให้คำนึงถึง สิทธิของเด็กนะครับ
แล้วที่ไปทำให้กระทบจิตใจเขา

เป็นความผิดกฎหมาย นะครับ
ขอระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วย
คือเราไม่ได้ว่าจะไป ว่าหรือลงโทษอะไรใครเพียงแต่ว่าอยากให้เข้าใจนะครับว่า เขาต้องการจะคุ้มครอง เด็กและผู้ปกครองที่ที่ ที่อาจจะเพื่อไปไปทำข้อมูลอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มันเป็นหลักสากลของโลกเรานะครับ ซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วย
เข้าใจเรื่องของการนำเสนอข่าวนะครับเข้าใจที่ประชาชนต้องการ
แต่เราทำอะไรเนี่ยเราไปทำตาม กระแสไปทำตามความเห็นคนไม่กี่คนเนี่ยไม่ได้